ที่จังหวัดปราจีนบุรีคณะกลองยาวเนี่ย
หลังจากที่มีคนดวงดีดวงเฮงถูกรางวัล
หลักแสนบาทจ้า
จัดเต็มไปเลยเอ้ามากันบ่อยนะที่นี่นะ หลักแสนเลยเหรอ

ไปแก้บนกันบ่อยอยู่เหมือนกันนะ
มีคนดวงดีดวงเฮงเขาถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล

งวดที่ผ่านมานี่แหละสิบหกเมษายน
รวมเป็นเงินกว่าแสนบาท
โอ้โหขนลุกไปหมดเลยนี่
ก็มากันแบบนี้เลยนำเครื่องเส้นไหว้มา
จ้างคณะกลองยาวมารำแก้บนจำนวนเก้ารอบนะคะ
คุณขวัญยืนจันสุดบอกว่าเธอเนี่ยฝัน
ฝันว่ารถยนต์กระบะของสามีเนี่ยเอ่อ
ทะเบียนนะบตเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองปราจินบุรีเสียค่ะ
แล้วสามีบอกว่าให้เอาไปซ่อม
แต่สามีบอกเสียแล้วซ่อมไม่ไหวหรอก

จากนั้นเธอก็เลยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปจำนวนยี่สิบใบคุณ

ก็เลยจ้างมาเลยค่ะคณะกลองยาว
มารำแก้บนกันไปเท่านั้นยังไม่พอเห็นไหม
สนุกสนานกันแล้วจุดประทัดแก้บนกันไปอีกด้วย

เขาบอกว่าเดี๋ยวงวดหน้าจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกับเลขที่ปลายประทัดต่อ
นำไปเสี่ยงโชคกันต่อก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเออคนที่มาที่นี่จะได้โชคได้ลาบเหมือนกันหมด

แต่คนที่เขาแบบเนี่ยจุดประทัดไปแล้วไปตามต่อแล้วถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็เยอะ

เพราะฉะนั้นดูกันไปแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันไปด้วย